เพิ่งออกจากบ้านถ้าไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคุณผู้ชมโดยเฉพาะสายดื่มเออสายดื่มสายสูบเนี่ย
เลิกได้เลิกลดได้ลดแต่ถ้าเลิกไม่ได้ต้องฟังเลยเพราะว่า
คลังเขาจะเก็บภาษีบาปเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะก็เต็มเพดานเลยอะ
ฉะนั้นอาจจะต้องประหยัดเงินหน่อยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
คนละครึ่งเฟสห้ารอบเก็บตกคุณผู้ชมรีบลงทะเบียนนะ
เพราะว่ายังเหลืออีกสองล้านกว่าสิทธิ์ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องนี้ต้องรู้ก่อนจะหมดเวลาครับคุณผู้ชมฮะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้า
รอบเก็บตกเหลืออีกสองล้านห้าแสนสิทธิ์ใครยังไม่ได้ลงทะเบียน
สามารถลงทะเบียนได้ไปจนถึงหนึ่งตุลาคมนี้เท่านั้น
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนผมไม่อยากให้เสียสิทธิ์จริง
เฟสห้าเนี่ยได้วงเงินคนละแปดร้อยบาทครับ
ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ส่วนใครลงทะเบียนไปแล้วได้รับสิทธิ์ไปแล้ว

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของสายดื่มแล้วก็สายสูบฮะ
กระทรวงการคลังเล็งเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสองอัตรา
สำหรับสินค้าฟุ่มเฟือยโดยเฉพาะสุรายาสูบเบียร์ครับ
จะเก็บในอัตราสูงกว่าปกติเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเพดาน

เพื่อจะหารายได้โปะเข้ารัฐแล้วก็ใช้หนี้ของประเทศนั่นเอง
คาดว่ารัฐจะมีรายได้เพิ่มจากภาษีเหล้าบุหรี่ที่เพิ่มขึ้น
อีกประมาณถึงหนึ่งแสนล้านบาทครับ
แต่พวกบรรดาสินค้าอุปโภคบริโภคสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแนวทางนี้นะครับ
เรื่องสุดท้ายเรื่องนี้พี่ๆอสมทั่วประเทศต้องรู้ครับเพราะว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่ๆทุกคนเลย
กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอครม.วันนี้ครับขออนุมัติงบกลาง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
เป็นค่าตอบแทนอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
และอสสหรืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร
ที่สนับสนุนภารกิจดูแลประชาชนช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เป็นการตอบแทนค่าเหนื่อยครับและขอบคุณในการทุ่มเท
ร่วมกันต่อสู้กับโควิดมาจนสำเร็จ
ก่อนจะปิดสบคและลดระดับโควิดเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง
ซึ่งถ้าหากคอรมอในวันนี้อนุมัติงบประมาณในครั้งนี้ก็จะเป็นการ
สนับสนุนอสมและอสสรวมแล้วเป็นเวลาสามสิบเดือนหรือสองปีครึ่ง
ย้อนหลังไปตั้งแต่มีนาคมปีหกสามนั่นน่ะถึงกันยายนปีนี้ครับ